ต่อกันที่พิธีปิดการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบ
หรือว่าพิษโลกเกมนะคะมีการส่งมอบธงให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าภาพครั้งต่อไปค่ะ
ในชื่อเพชรบูรณภูเขาเกมระหว่างวันที่ หกถึงสิบ พฤษภาคมปีหน้านะคะ
ส่วนครั้งนี้ค่ะจังหวัดตากคว้าเหรียญทองมากที่สุดนะคะ สิบสาม เหรียญทองอันดับที่สองเป็นเจ้าภาพพิษณุโลก สิบสอง เหรียญทองค่ะ
ซึ่งดรปัญญาหางลำยวนนะคะอธิบดีกรมพละศึกษาก็พอใจกับการพัฒนาของนักกีฬาชาวเขา
ซึ่งจะพยายามผลักดันให้มีโอกาสไปเล่นในกีฬาระดับที่สูงมากขึ้นโดยจะประสานกับทางกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมกีฬาต่อไปค่ะ